เจอย่าย่าโม ใช่เหตุผลที่มาเจอย่าเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ได้มีการมาบนบานสารกล่าวกับย่าโมไว้ว่า
ถ้าหากไปชนไก่แล้วได้รับชัยชนะมา
จะต้องมาแก้บนด้วยการนำ
หัวหมูตีนไก่ไข่ไก่ผลไม้น้ำแดงน้ำเปล่า
แล้วก็เพลงโคราชมาแก้บนกับย่าโม

ไปชนมาไปสู้ศึกมาแล้วได้รับชัยชนะ
เป็นเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โอ้โหไม่ธรรมดา
เนี่ยค่ะก็เลยจะต้องมาแก้บนตามสัญญา
โดยคุณธีรศักดิ์สุขมังสาหรือคุณตั้มสารลอยค่ะ
บอกว่าตัวคุณตั้มพร้อมกับทีมงานเนี่ย
ได้นำเจ้าไก่ชนตัวนี้ที่ชื่อว่า
เจ้าดูไบ เออเจ้าดูไบนี่แหละ เจ้าดูไบ
เป็นไก่ชนสายพันธุ์ป่าก๋อยอายุสิบสี่เดือน
ฉายาคือแข้งสะกดจิต

แค่ยืนเฉยก็สะกดจิตคู่ต่อสู้แล้ว

ไปชนกับเจ้าแดงไซเรนซึ่งเป็นสายพันธุ์พม่าง่อน
ซุ้มพยักษ์หนุ่มนำชัยจังหวัดอุบล

ปรากฏว่าเจ้าดูไบเนี่ยชนะมาได้

ถูกนะคะก็เลยจะต้องมาแก้บนตาม

ถ้าทีนี้หลังจากที่ชนะเซียนไก่
ไก่ก็มาติดต่อจะซื้อเจ้าดูไบด้วยนะ
แข่งเก่งขนาดนี้ซื้อหน่อยได้ไหมล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งค่าตัวล้านหนึ่งคุณตั้มสารลอยบอกไม่ขายจ้า
เพราะว่าดูไบมีผลงานดีขนาดนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ชนต่อ
แล้วก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ด้วยนะ
ก็ถือว่าในแวดวงไก่ชนเจ้าดูไบเป็นไก่ดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากในชั่วโมงนี้

กว่าจะนิ่งมันต้องกลิ้งมาก่อน
กว่าจะเป็นไก่ชนระดับล้าน มันต้อง
มันต้องโดนจิกมาก่อนนะสิ
มันต้องมีบาดแผลบ้าง ใช่ มีบาดแผลนักรบมีบาดแผลอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าหากใครเห็นแบบนี้แล้วอยากกินไก่